สวัสดีครับหลังจากช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
เมืองไหนของเราต้องเจอกับความแปรปวนสภาพอากาศที่เรียกว่าพายุฤดูร้อน
สุดสัปดาห์นี้หลายพื้นที่อากาศเย็นสบายเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่
อาจจะต้องเตรียมรับมือกับอากาศร้อนอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะร้อนสุดเลยก็ว่าได้นะครับ
เพราะว่าปัจจัยต่างที่ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศนั้นค่อนข้างที่จะเบาบางเหลือเกิน
ฝนอาจจะตกบ้างนะครับอาจจะตกมาเป็นหย่อมไม่ได้ตกนานต่อเนื่องจนทำให้อากาศเย็นลงได้
และสิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงระยะเวลานี้ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์นั้นจะเคลื่อนที่เข้ามาตั้งฉากกับเมืองไทยของเรานะครับ
โดยตั้งแต่วันที่ สี่ เมษายนที่ผ่านมาครับดวงอาทิตย์นั้นได้เคลื่อนที่เข้ามาตั้งฉากในเมืองไหนของเราแล้วนะครับ
ซึ่งก็ไปตั้งฉากที่บริเวณอำเภอเบตงนะครับก็หลังจากนี้เป็นต้นไปครับดวงอาทิตย์ก็จะมีการขยับขึ้นไปตั้งฉากอย่างต่อเนื่อง
ถ้าคุณผู้ชมดูกราฟิกนี้นะครับสีส้มๆคือบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงขึ้นจากวันก่อนหน้านี้นะครับก็จะพบว่าหลังจากนี้ครับสีส้มๆจะค่อยเพิ่มเมื่อมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางนั่นหมายความว่าอากาศร้อนมากยิ่งขึ้น
ทีนี้เราจะรู้ได้อย่างไรว่าดวงอาทิตย์นั้นมาตั้งฉากเหนือศีรษะเราเหนือจุดที่เราอยู่ให้ดูแบบนี้นะครับการที่ดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับเขาจะเคลื่อนที่มาตั้งฉากในจุดที่เรายืนอยู่นั่นเนี่ยนะครับให้เราสังเกตเงาของตัวเราเองนะครับโดยดวงอาทิตย์เนี่ยนะครับจะค่อยๆขยับเข้ามาตั้งฉากกับจุดที่เราอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับในวันที่
เข้ามาอยู่ตรงหัวเราพอดีครับทำมุมเก้าสิบองศา ถ้าเกิดเรามองไปตรงขาของเราเนี่ยตรงเท้าของเราเนี่ยนะครับจะพบว่าเท้าของเรานั้นเหยียบตัวของเหยียบเงาของเราพอดิบพอดีนะครับนั่นก็หมายความว่าวันนั้นดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับจุดที่เรายืนอยู่นั่นเองนะครับสิ่งสำคัญคืออะไรครับสิ่งสำคัญคือหลังจากนั้นนับไปอีกหนึ่งเดือนครับจุดที่คุณผู้ชมยืนอยู่มีโอกาสที่จะเจอฝนตกหนักนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะครับว่ามีจุดไหนที่จะต้องเจอกับ ดวงอาทิตย์
ตั้งฉากหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับก็ไล่มาตั้งแต่เบตงจังหวัดยะลานะครับต่อไปเป็นภูเก็ตนะครับวันที่สิบพัทยาวันที่ยี่สิบสี่นะครับกรุงเทพวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับนครราชสีมาวันที่หนึ่งพฤษภาคม อุบลราชธานีวันที่สองพฤษภาคมนะครับแล้วก็ไล่ยาวต่อเนื่องไปจนถึงภาคเหนือสิ้นสุดวันสุดท้ายเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายพื้นที่เหล่านี้ในช่วงเวลาที่มีอากาศ
คงอาจจะต้องหลีกเลี่ยงหน่อยเพราะว่าพลังงานจากแสงอาทิตย์จะสูงเป็นพิเศษอาจจะส่งผลต่อผิวเราได้นะครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์